ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเสพไอซ์จนคุ้มคลั่งค่ะ
แล้วก็ขับรถค่ะชนหกคันรวดเลยค่ะ

อะเนี่ยแหละค่ะผู้เสียหายนี่อยู่ตามรายทางเลยคุณผู้ชมคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นสกัดจับนายบวรวงไกรฤกษ์ค่ะ
คุ้มคลั่งแล้วก็ขับรถยนต์ไฟฟ้าตามตามที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ทะเบียนของรถคันนี้เป็นทะเบียนประมูลด้วยนะคะ
แล้วก็ขับไปชนรถชาวบ้านทรัพย์สินของชาวบ้านในคอนโดมิเนียมเสียหาย
เขาก็เลยต้องให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวไล่ล่ากันนะคะ
ขี่หนีไปตามถนนนะคะหน้าเมืองหลังเมืองรอบเมืองนะคะ
ระหว่างนี้ก็ชนรถชาวบ้านรถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วนะคะชนรถสายตรวจของตำรวจด้วย
ทั้งหมดเนี่ยนับดูแล้วถูกชนพังเสียหายไปหกคันแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดด้วยเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ต้องไล่ตามไปแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจใช้อุปกรณ์
หยุดยานพานะที่เรียกว่า stop stick ค่ะวางขวางรถยนต์คันนี้เอาไว้
ก็เหยียบแล้วก็ยางรั่ว นะแต่ยางรั่วแล้วยังไปต่อนะเนี่ยค่ะยังไปต่ออืม
แล้วซิ่งหนีเข้าไปในซอยสุดท้ายตำรวจก็ดักสกัด
แล้วก็ขอให้หยุดรถนะคะคือตามรายงานบอกว่ายังไม่ยอมนะ
ยังเร่งเครื่องชนรถตำรวจแล้วเสียงดังแล้วสุดท้ายก็เนี่ยค่ะ
จนมุมถูกจับได้ดูสภาพกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็มึนเมาลักษณะคือมีสารเสพติดอะนะคะโวยวาย
จนสุดท้ายรับสารภาพบอกเสพไอซ์มาเมื่อคืน
แล้วเกิดอาการหลอนขับรถออกมาก็เลยเป็นเหตุการณ์
รถชนสนั่นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ก็ถ้าไม่โดนตำรวจวางยาไอ้ตรงไอ้ที่ไอ้

สี่เนาะ

แล้วจบ ไม่ใช่เผื่อเป็นคน
คนไม่อยู่แถวนั้น คนอื่นเราคน
ไม่ได้อยู่แถวนั้น ทำไงอะจะรู้ได้ไงคนไม่อยู่แถวนั้น ไปอะ รอบ ก็เห็นนะคนไม่ได้อยู่แถวนั้น ไม่เถียงอะไรขี้เกียจพูดด้วยละจะจับทำอะไรทำ

อืม แล้วเขาก็วิ่งชนท้ายเลย แล้วเขาก็วิ่งชนท้าย

เบรก เบรกชะ

บิดไปแค่
เนี้ย รถผมก็

เสพไอซ์ตอนนี้ก็แจ้งห้าข้อหา

ขี่มีสารเสพติดให้โทษ